เรายังคงติดตามเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโคโรนากันอยู่ทุกวันนะคะ

เพราะเป็นเรื่องที่เราจะต้องป้องกันตัวแล้วก็รู้ตัวตระหนักแต่ว่าไม่ตระหนกนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูตัวเลขของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ติดเชื้อทั่วโลกกันหน่อย
เพราะว่าเอาจริงรายงานกันทุกวันมันเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะคะ
เนี่ยค่ะ จำนวนของผู้ป่วยทั้งหมดขึ้นให้คุณผู้ชมดูที่หน้าจอนี้เลยนะคะ

ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสามร้อยหกสิบสองศพแล้วค่ะ
ถ้าเทียบกับเมื่อวานยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มมาห้าสิบเจ็ดศพ
ส่วนยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็น
เอาเฉพาะในจีนเนี่ยผู้ติดเชื้อทะลุ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รายไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ด รายแล้วค่ะ
ส่วนสถานการณ์นอกประเทศจีนวันนี้ไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมากนักนะคะ
ประเทศผู้ติดเชื้อนอกจีนมากที่สุดตอนนี้ยังคงเป็นประเทศญี่ปุ่นอยู่ที่ ยี่สิบ ราย
รองลงมาก็ยังคงเป็นบ้านเรา สิบเก้า ราย แล้วก็สิงคโปร์ สิบแปด รายอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับเครื่องบินที่จะไปรับคนไทยนะคะ
จะเดินทางออกจากสนามบินดอนเมืองเวลาเจ็ดนาฬิกา
แล้วก็จะกลับมาที่สนามบินอุตภัวร์
กำหนดไว้เป็นที่พักรองรับเฝ้าดูอาการคนไทยทั้งหมด
รวมถึงทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่กลับมาด้วย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
เมืองต้นก็กำหนดเวลารอกระบวนการรับคนไทย
ขึ้นเครื่องที่เมืองอูฮันประมาณสองชั่วโมง
รวมเวลาเดินทางจากอูฮันมาไทยอีกสามชั่วโมง
ว่าคนไทยทั้งหมดนะคะจะถึงไทยช่วงค่ำพรุ่งนี้ประมาณหนึ่งทุ่ม
ขั้นตอนหลังจากเครื่องบินมาถึงสนามบินอุตภัว
ทีมแพทย์จะรอรับตรวจคัดกรองคนไทยที่ลานจอดสนามบิน
แยกผู้ป่วยและผู้ที่ต้องไปกักตัวจะไม่เข้าอาคารผู้โดยสารค่ะ
คือจุดนี้พอลงเครื่องแล้วจะต้องพ่นแอลกอฮอล์ก่อน
ทำความสะอาดก่อนทุกคนจากนั้นก็ส่งไปยังจุดกักตัว
ที่กิจการอาคารรับรองสัตหีบในฐานทัพเรือสัตหีบ
เบื้องต้นแจ้งปิดห้าอาคารเอาไว้นะคะ
เป็นจุดสังเกตอาการสิบสี่วัน
มีจิตแพทย์คอยดูแลแล้วก็ที่พักเป็นอาคารริมทะเลค่ะ
คนที่ถูกกักตัวจะได้ผ่อนคลายจากความกังวลด้วย
ถ้ามีผู้ป่วยหรือผู้ที่ต้องสงสัยว่าจะป่วย
ก็จะส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลอาภากรเกติวงศ์โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
แพทย์ทหารเรือซึ่งก็อยู่ในพื้นที่นะคะ
รัฐมนตรีก็ยืนยันว่าทีมแพทย์จะดูแล
ไม่ให้เกิดการแพร่ระบาด งดญาติเยี่ยมใช้เทคโนโลยีสื่อสารพูดคุยกันได้
ผู้บัญชาการทหารเรือพลเรือเอกลือชัยรุดดิตก็ยืนยันความพร้อมของกองทัพเรือด้วยค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะการแพร่ระบาดนี้ต้องบอกเลยว่า ต้องเฝ้าระวังนะคะ
ยังคงต้องป้องกันอย่างที่เราพูดกันอยู่เป็นประจำ
กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะ คะคือการใส่หน้ากากอนามัยอันนี้ก็สำคัญ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของการล้างมืออันนี้สำคัญมากกว่ากว่าใช่ หน้ากากอนามัยเนี่ยป้องกันได้ส่วนหนึ่ง
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือมือเราที่มันไปจับต้องอะไรเนี่ยแหละค่ะ
บางคนที่เขาบอกใช่ไหมว่ามันอาจจะติดทางตาได้ ตาเข้าปากอะไรแบบนี้
ต้องล้างให้บ่อยไม่ต้องกลัวมือเปื่อยมันยังไม่เปื่อยหรอกค่ะ
แต่เราต้องรักษาความสะอาดเอาไว้ก่อนเพื่อป้องกันโรคนะคะ